แบดมินตันครับรายการส่งท้ายปีนะครับ
ดูไบเบอร์ซูเปอร์ซีรีส์ไฟนัลก็มีการจับสลากแบ่งสายออกมา
ซึ่งรัชนกอินทนนท์นั้นอยู่ในสายหนักนะครับ

ซึ่งสาพันธ์แบบมินตันโลกเนี่ยเขาก็มีการจัดงานนะครับ

ที่มหานครดูไบประเทศสหรัฐอรับอิมิเรต

ในรายการสุดท้ายของปี สิบสามถึงสิบเจ็ด ธันวาคมนี้

โตขึ้นมานี่แต่งหน้าแต่งตาก็สวยนะครับ

ดูเป็นชุดราตรีเพราะเป็นกาล่าดิ

ถ้าได้เข้าสู่รายการสุดท้ายของปีแบบนี้นะครับ

เป็นนักกีฬาไทยเพียงคนเดียวที่ได้สิทธิ
ในการเข้าเล่นในรายการนี้นะครับ

ถ้าเราไม่มีอาการบาดเจ็บรบกวนนะครับ
ก็ถ้าสู้ร่างกายสดเราก็สู้ได้นะครับ
ซึ่งเป็นคู่เปิดสนามของน้องเมย์ในวันที่ สิบสาม ธันวาคมเกมแรกก็เจอหนักนะครับ
ก็มีสถิติที่เหนือกว่าพบกันสิบหกครั้งนะครับ

แล้วก็อีกคนก็คือเฉินยูเฟย์ดาวรุ่งวัยสิบเก้าปี
จากจีนนะครับมือแปดของโลกที่น้องเมย์แพ้มาทั้งสามครั้งนะครับ

แล้วก็มีทางบุษราสินทุมือสามของอินเดีย

แล้วก็เซยากาซาโตมือสิบห้าจากญี่ปุ่นนะครับ

ถึงแม้ว่ามันไม่ได้แขนขายาวแต่แบบโอ้โหสเต็ปเขาแบบ
ใช่ครับคืออย่างไทยซื้อหญิงเนี่ยก็รูปร่างสูงไง

ใช่แล้วก็คัดเอาสองคนที่ดีที่สุดของแต่ละกลุ่ม
ฟุตบอลนะครับเข้าไปสู่รอบรองชนะเลิศ

ส่วนการมอบรางวัลมาคุสเฟอร์นาดี้

อินโดนีเซียคว้ารางวัลนักกีฬาชายยอดเยี่ยม

คว้าแชมป์ประเภทชายคู่หกรายการ
ในปีนี้แล้วก็ก้าวขึ้นไป

ที่เฉินชิ่งเฉินจากจีนนะครับ

เหนือผู้เล่นนะครับประเภทเดี่ยวทั้งไทยซื่อหญิง
อากาเดชยามากูชิแล้วก็มุซาร่าสินทุนะครับ